รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่ารับหลุมมูเตรลุไม่เข้าใครออกใคร

่อนครับ

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ
หนึ่งชั่วโมงกับความเชื่อในรายการมูไนท์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน
ต้องมู ไนท์ มู ไนท์ ยี่สิบห้าธัน

เป็นประเพณีอีกแล้วที่อาจารย์จะต้องมานั่งดูดวง
เป็นคนที่เขารอคอยกันเหลือเกินว่า
แต่ละดวงดาวแต่ละราศีจะเป็นยังไง

ปีนี้เราจะดูดวงไล่ราศีเหมือนทุกปีไหม

มันน่าเบื่อเดี๋ยวเกิดคนก็ลุ้นได้สิ

พอบอกราศีเมษต่อไปพฤศพต่อไปมิถุน
เราก็มาไล่ว่าราศีไหนรุ่ง
หรือเอาราศีไหนมาจากดาวพระศรี

เอางี้ปีใหม่จะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว

ราศีธนูกับราศีมิถุนเนี่ย
สองราศีนี้คุณจะเดินทางราศีธนูกับราศีมิถุน

วันนี้เรามาไล่ดวงดาวกันเลยดีกว่า
ว่าดวงดาวไหนจะส่งผลให้กับคนที่เกิดราศีอะไรดีไหมฮะอาจารย์ฮะ

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ คืนนี้เรียกว่าพิเศษสุดๆนะฮะ
เพราะว่ามูขั้นเทพจะมาอยู่ตั้งแต่ต้นรายการ
ถือว่าเป็นประเพณีเลยว่า
ทุกต้นปีเราจะมาร่วมเช็คดวงไปพร้อมกัน

จะมีคนแชร์กันอย่างมหาศาลเลยแหละอาจารย์
ต้องนะครับเพราะว่าในวันนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์ลักษณ์เนี่ยนะครับ
ก็เรียกว่าจะมาฟันทงชี้ชะตานะครับว่าราศีใดนั้น

นี่ทั้งเรื่องเงินเรื่องรักเรื่องงาน

ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย ยกย้ายยกย้ายมันจะมีเกิดขึ้นมากมายแค่ไหน
โลกเนี่ยมีดาวต่างโคจรรอบโลกและ

ทีนี้พูดว่ายกย้ายก็แปลว่าเราจะไม่พูดกรณีที่แค่ขณะนี้ดาวเสาอยู่ราศีธนูเขาจะไม่ค่อยพูดกัน
เขาจะพูดว่าดาวอะไรย้ายราศีเช่นลาหูในปีสองร้อยหกสิบสอง ยกย้ายจากราศีกรกฎไปสู่ราศีมิถุน กรกฎ
อย่างคุณเนี่ยคุณเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยคุณเอฟเฟกต์แล้วเพราะว่าราศีกรกฎย้ายไปสู่สู่มิถุน
เพราะฉะนั้นคนที่เอฟเฟคก็คือคุณกับคนราศีมิถุน
อืมคุณนี่มันน่าจะเป็นหมอดูนะ
เขาดูหมอ ดูว่าหมอคนไหนแม่นไม่แม่น เขาเป็นพวกจับผิดหมอ

อ้าวยังไงฮะอาจารย์ยังไงครับ เราเริ่ม
นี่น่าจะเป็นจุดสำคัญก่อนว่าปีหน้าดวงดาวไหนย้ายมีผลอะไรยังไง
ปีสองพันหกสิบสองมันคือมุมของดวงดาวบนท้องฟ้า ที่มีดาวต่าง
อาทิตย์จันทร์คารพฤหัสศุกร์เสาร์ ราหูเกรดพวกนี้มันเหมือนกับปีไหนในอดีต
ปีสองพันหกสิบสองจะมีภาพฉายเหมือนอดีตเมื่อเหมือนเมื่อสิบสองปีที่แล้วยี่สิบสี่ปีที่แล้วสาม
หกปีที่แล้วสี่แปดปีที่แล้วแน่นอนเวลานี้มุมของดาวพฤษฎีต้องเหมือนเมื่อสี่สิบแปดปีที่แล้ว
ก็คือปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ คือมันเป็นสถิติ มันเป็นสถิติ นี่คือรอบของพฤหัสบดี
เอาละมุมที่หนึ่งมุมที่สอง แล้วมุมของดาวเสาเหมือนเมื่อไหร่เหมือนเมื่อเหมือนเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ปีสองพันหกสิบสองที่กำลังจะไปเนี่ยสามสิบปีที่แล้วคือปีอะไรปีสองพัน
คือสถิติแล้วถ้าย้อนหลังไปในมุมของดาว ดาวราหูล่ะเหมือนเมื่อยี่สิบหกปีที่แล้ว
เพราะฉะนั้นนี่คือปรากฏการณ์หลายอย่างทางบ้านเมือง ที่คล้ายกัน
เอา เพราะฉะนั้นคุณก็เลยบอกว่าสามดวงดาวที่จะมีเอฟเฟกต์คือหนึ่งดาวพฤหัสบดี ถูกต้อง

ราหู สาม สาม ดาวเสา
เอาละทั้งสามดวงนี้จะมี ผลเอฟเฟกต์ต่อบ้านเมืองเรายังไง อืม

ในบ้านเมืองนะดูอย่างนี้นะตอนนี้ทุกคนในประเทศเนี่ยเอาความเป็นจริงเนี่ยทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง

แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าทุกคนที่ผ่านปีนี้มาได้เนี่ยคือผ่านปีสองร้อยหกสิบเอ็ดมาได้เนี่ยโล่งอกได้แล้ว

เพราะปีสองพันหกสิบเอ็ดเป็นปีที่ไม่มีอะไรดีเลย ในทางดวงเมืองนะในทางดวงเมืองนะ
แต่ปีสองพันหกสิบสองเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงมากมายเลย

ราหูจะมีการยกย้ายในวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ของปีสองพันหกสิบสอง
ส่งผลต่อดวงเมืองและดวงคนมากมายทุกราศีเลยนะ
การขับเคลื่อนราหูในครั้งนี้เนี่ยราหูยกจากกรกฎย้อนไปสู่ราศีมิถุน
ทำให้ราศีกรกฎที่อึมคึมงานเยอะ
วุ่นวายมันลงล็อกแล้วเงินทองไหลมาเทมาแล้วจากนี้
คือมันเป็นจังหวะที่พลิกผันเปลี่ยนแปลง
ที่เคยที่คนเกิดในราศีหนึ่งจะเป็นไงเนี่ย
บ้านเมืองจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง
อะไรที่มันไม่มันไม่ขับเคลื่อนมันจะขับเคลื่อน
การค้าระหว่างประเทศการลงทุนมันจะเริ่มดีขึ้นมากเลย
เพราะฉะนั้นถ้าฟังแล้วหนึ่งดาวราหูกำลังจะย้าย
วันที่ ยี่สิบสองกุมภาพันธ์
ราศีกรกฎที่ผ่านมาราศีกรกฎเป็นยังไงครับเมื่อปีที่แล้ว

เล็งราศีมังกรเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกรกฎกับมังกรเนี่ยถ้าดวงชะตาไม่ใช่เป็นคนวงการบันเทิง อืม
ออนไลน์พวกนี้คือธุรกิจต่างๆพวกนี้ ที่ไม่ใช่ที่พี่พูดถึงเนี้ยเสร็จเลย
มันไปคลุกให้เป็นพลังกับคนเกิดกรกฎ แต่ถ้าเกิดว่าราหูผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย อืม
ไอ้ที่มันฝุ่นตลบเนี่ยอีลุงตุงนังเนี่ยมันจะลงล็อกสำหรับชาวราศีกรกฎ
ก็ที่ผ่านมาคุณเห็นว่างานคุณเยอะไหมล่ะวุ่นวายไหมล่ะ นั่นคือราหู วุ่นวาย
แต่พอราหูเดินไปแล้ววันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ราศีกรกฎก็เริ่มจะลงล็อก
มีมีการมีการกะเกณฑ์กำกับ บัญชาการได้ดีขึ้น
เพราะฉะนั้นราศีกรกฎเป็นราศีที่จะดีขึ้น
ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นในมุมดังกล่าวเนี่ยในสองปีในหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแย่แน่
ชีวิตมันจะเป็นอย่างนี้มันจะมืดมัวหมองหม่นสูญเสียพัดพรากเลิกจบย้ายป่วยเจ็บสูญเสีย
คือหลังจากวันที่สองกุมภาพันธ์ก็ดีขึ้นเลย
ราศีกรกฎหลังยี่สิบสองกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้น
คุณอดทนไปจนถึงวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์

ชาวราศีกรกฎใช่ไหม เอ่อ อืม

ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะหึงหวงหน่อย

ไปไหนทำอะไรกลับหรือเปล่านู่นนี่นั่นสารพัด

หรือถ้าเกิดว่าใครที่แบบเป็นโสดนะ

ไปมั่วนะก็จะเจออะไรที่น่ากลัว
ที่แบบต้องมีแรงกดดัน

แต่หลังจากยี่สิบสองกุมภา

จังหวะที่ลาหูทับเนี่ยมันก็จะดียิ่งขึ้นนะ

เป็นวินาศแก่ดวงคนเกิดราศีกรกฎ
เอาง่ายว่าวินาศในความหมายคนอื่นแปลว่าเสียหาย
แต่ในทางโหรศาสตร์แปลว่าวินาศแปลว่าจบสิ้นซึ่งความเสียหาย

มันก็หนุนดวงชะตาให้ดีขึ้นในเรื่องอื่นที่ตัวเองควรจะเป็น
การงานก็มีงานที่รุ่งโรดเจริญก้าวหน้า
ผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมนำพาลงล็อกและลงตัว
เงินทองไหลมาเทมาที่ผ่านมาเนี่ย
แม้ว่านุ่มเนี่ยมีงานมากแต่เงินก็ต้องมีรายจ่ายเยอะ
แต่จากนี้เป็นต้นไปเงินก็เริ่มเก็บเป็นกรอบเป็นกรรม

และจะมีโอกาสจังหวะหนึ่งคือได้เงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน
เดิมทีเดียวเนี่ยทำงานเพื่อให้เห็นผลงานว่าเป็นงาน
แต่จากนี้จะมีบางอย่างที่มีงบก้อนหนึ่งเอาไปบริหาร

เสริมดวงมูยังไงบ้างราศีกรกฎ
ก่อนตุดจีนเนี่ยยังไงเสียเนี่ยราหูยังอยู่
ก็ต้องหาโอกาสไปไหว้เทพพระราหูทรงครุฑ

ใช่ไหมราหูทรงครุฑทุกคืนวันพุธบูชาสการะ
จริงแล้วลาหูเนี่ยเป็นเจ้าแห่งทรัพย์

แน่นอนยี่สิบสองกุมภาพันธ์ลาราหูย้าย

อีกหนึ่งราศีที่มีเอฟเฟคจะมีการเปลี่ยนแปลง
เกี่ยวกับดาวราหูย้ายคือราศี

ราศีมังกรที่ผ่านมาราศีมังกรเป็นยังไงฮะ
เบื่อเซ็งหมดอารมณ์

ยุบย้ายเลิกเอาคนออก

คนเกิดราศีมังกรเนี่ยเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่น
จะทำอะไรแล้วเนี่ยไม่ตายไม่เลิก
แต่ที่ผ่านมาชาวราศีมังกรเนี่ย

หมดอายุของเรื่องเรื่องหนึ่ง

คือหมายว่ามันเป็นเวลาที่ชาวราศีมังกรเนี่ย
มีอะไรก็ตามทีที่ทำด้วยความรัก

มันเป็นเวลาที่มันจบสิ้น

มันเป็นตั้งแต่ปีสองร้อยหกสิบปลายปี

ปีครึ่ง ใช่แล้วจากนี้เมื่อราหูย้ายเนี่ยนะ

เรียกว่าลูกลูกลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่

จะต้องปรับทัพกันใหม่ปรับทัพใหม่
ปรับคนใหม่ปรับกลยุทธ์ใหม่ยุทธศาสตร์ใหม่

เพราะฉะนั้นราศีมังกรมีโอกาสลงทุน

การเงินการงานที่ผ่านมาราศีมังกรเป็นยังไงฮะ ซบซบเศร้าเศร้าซึมซึมเศร้าเศร้าเซ็งเซ็ง ทรงทรงมันไม่ใช่คือมัน ทำอะไรก็ไม่สำเร็จอย่างเงี้ย

มีโอกาสใหม่แต่รายจ่ายเพื่อการลงทุนกับการสร้างงานใหม่มีอยู่

ถูกต้องเช่นไม่เคยทำแบบนี้ก็ต้องทำมันขึ้นมาใหม่ต้องทำมัน
ต้องมาจ่ายเงินก้อนใหญ่เพื่อลงทุนมันเป็นการลงทุนใหม่

มีมากขึ้นแน่นอนจะประสบเพราะงานมันจะสำเร็จ
งานมันงานมันเป็นจุดแห่งความรุ่งโรจน์เจริญก้าวหน้าอันใหม่ไง

คือคิดมากกังวลไปเอง
อย่างเงี้ยนะแค่ปล่อยวางบ้างก็พอแล้วก็จบ

ความรักเนี่ยถ้าเกิดชาวราศีมังกรเป็นโสดนะเวลาพุ่งปีสองพันหกสิบสองเอาเวลาไปทุ่มกับเรื่องงานดีกว่า

เพราะฉะนั้นแสดงว่าราศีมังกรคุณจะมีโอกาสใหม่จะมีจุดเริ่มต้นใหม่

มูยังไงต้อนรับดาวย้ายดาวยกนี่หน่อย
เดินทางไปต่างประเทศที่มีเวลาเร็วกว่าประเทศไทย

อย่างนี้ถ้าเกิดว่าชาวบ้านชาวช่องเขาไม่มีสตุ้งสตังค์จะเดินทางไปต่างประเทศต้องทำยังไง

คนโบราณเนี่ยข้ามแม่น้ำลำคลองก็ได้
แต่ว่าเวลาไม่จำเป็นใช่ไหมต้องต้องต้องเร็วกว่าเราที่อาจารย์บอก

แต่ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีตะตุ้งสตางค์ไปก็ข้ามน้ำไป
ข้ามน้ำข้ามคลองข้ามทะเลเขาจึงข้ามไปไหว้พระข้ามไปทำบุญไง

แสดงว่าก็หาคนที่ไม่ต้องเราไม่จำเป็นจะต้องไปฮ่องกง
ต้องไปเกาหลีไม่ต้องไปญี่ปุ่นหรอกถ้าคนไม่จำเป็นจะต้องไป
แค่ว่าหลังยี่สิบสองกุมภาพันธ์
หาวัดที่มีการข้ามสะพาน ข้ามคลองข้ามแม่น้ำ ใช่

แต่ถ้าจะให้ดีถ้ามีโอกาสเดินทาง
ไปประเทศที่เร็วกว่าประเทศไทยเวลาเขต

นี่คือวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ดาวราหูย้าย ครับ
ราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ราหูย้ายจากกรกฎไปมิถุน

คนเกิดราศีมิถุนเลยเหมือนคน กลืนไม่เข้าคลายไม่ออก

และยังแบบเล่นตัวไงท่า มากอะ อืม

ดาวพระหัสบดีย้ายวันที่

เอฟเฟคของดาวพระหัสบดีส่งผลต่อราศีอะไรบ้างฮะ
ส่งผลชัดเจนมากต่อชาวราศี
ก่อนเดือนมีนาคมชาวราศีพฤศพมีโอกาสคืนดีกัน
แล้วไม่ใช่แค่คือดีอย่างเดียวระวังให้ดีนะ